ทีมข่าวของเราก็ไปเจอคุณพี่สอนศักดิ์ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้พอดีนะครับ
มีนาคมพรุ่งนี้หวยออกนะครับวันนี้วันพระใหญ่ก็เลยไม่ออกนะฮะ
เราก็มีให้ท่านดูต่อด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ
ว่าวันพรุ่งนี้นั้นที่ไหนเขาไปเสี่ยงโชคหรือว่าไปหาเลขเด็ดกันอย่างไรกันบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวันทำการสองมีนาคมคนที่ยังไม่มีเลขเด็ดไม่ต้อง
ไหวไทยรัฐทีวีจะพาท่านไปเสาะแสวงหาโดยพลันณวัดโพอ้อยตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ที่นี่มีเจ้าแม่ตะเคียนสายแก้ว และเจ้าแม่ตะเคียนสายทองที่ผู้คนกราบไหว้บูชา
และไม่ลืมที่จะมาขอโชคลาภขั้นตอนการปฏิบัติเริ่มจากนำดอกไม้ธูปเทียน
ไหว้อธิษฐานขอกับเจ้าแม่ตะเคียน จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการใช้นิ้วถูไถตามส่วนต่างๆของเจ้าแม่ตะเคียน
ระหว่างนั้นทีมงานสังเกตเห็นคุณพี่เสื้อฟ้าที่ก้มหน้าก้มตาใช้นิ้วถูไถหาเลขเด็ด
มีสีหน้าแววตาเปลี่ยนไป สอบถามได้ความว่า เธอมีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดเลย
ก่อนที่พักพวกในวงการจะชี้แนะว่าวัดแห่งนี้มีของดีจึงตัดสินใจเดินทางไกลมาทันใด
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้ จะมายก มุงหลังคาให้ท่านแล้วก็จะยกท่านขึ้นอย่างสวยงามเลยค่ะ
ขณะที่เซียนตัวเลขกลุ่มนี้เปิดเผยว่าเป็นคนในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด
และได้เลขเด็ดถูกรางวัลจากเจ้าแม่ตะเคียนมาแล้วสามครั้ง
ที่มาก็เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจเมื่อจะทำการใหญ่ในวันพรุ่งนี้
และหากสมหวังดังตั้งใจ สัญญาว่าจะทำหลังคาให้เจ้าแม่กันแดดกันฝน
จ้ะ แปดห้าสาม แปดห้า

จ้ะจะทำหลังคาให้เจ้าแม่นี่แหละให้โชคให้ลาบ

หลานทุกคนทั่วหน้าทั่วตา
อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
เรามีนัดกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ย้ำช่อง สาม